ครับแล้วไฟก็โหมลุกไหม้ทั้งโรงงานหนีตายกันแทบจ้าละวัน

ถอยถอยถอย

ถอยพี่ถอยเลยไฟแรงกว่าเดิมนะครับตอนนี้
หลบก่อนหลบก่อนพี่หลบก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อน ออกมาอีก

ยิ่งกว่าในหนังอีกค่ะนี่เกิดขึ้นบ่ายสองโมง
วันนี้เลยนะคะครับพลตำรวจโทพันตำรวจโทอำนาจกัมพล
สารวัตรสอบสวนสพยบางน้ำจืดได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีเหตุไฟไหม้ก็รีบลงพื้นที่บริษัท เอ็ม เค
การชุบจำกัดอยู่ที่ตำบลข้อกระบือในอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสี่คูหานะคะเป็นโรงงานชุบอลูมิเนียม
มีคนงานทำงานอยู่เกือบยี่สิบชีวิตนะคะไฟเนี่ยไหม้จากหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อยู่หน้าโรงงาน
แล้วก็ลุกลามไปในตัวอาคารเสียหายหมดเลยทั้งสี่คูหานะคะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำนานกว่าครึ่งชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้
อุปกรณ์ภายในสิ่งของเครื่องจักรชิ้นงานวัตถุต่างเสียหายเยอะมากนะคะ
ถามพนักงานที่กำลังทำงานอยู่ค่ะเขาบอกว่า
คือสาเหตุของไฟไหม้เนี่ยมาจากหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูงหน้าโรงงาน
ก่อนหน้านี้หม้อแปลงไฟฟ้าอันนี้มันเคยชำรุดแล้วก็มีสะเก็ดไฟหล่นลงมาถูกกับสิ่งของที่อยู่ด้านล่าง
ก็มีทั้งเศษกระดาษมีทั้งทินเนอร์เก่าที่ไม่ได้ใช้ไฟก็เลยไหม้ขึ้นมา
แต่ทุกครั้งเขาใช้คำว่าทุกครั้งนะแปลว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
ทุกครั้งก็ใช้ถังดับเพลิงดับได้ทันต่อมาก็ไปแจ้งการไฟฟ้ามาแก้ไข
แล้วก็ซ่อมแซมไปรอบหนึ่งแล้ว เมื่อเช้ามีไฟตกลงมาอีกค่ะ
ทำให้งานที่กำลังชุบอยู่เนี่ยเสียหายไปส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ตอนบ่ายเข้าไปดูงานข้างในอ้าวไฟลุกไหม้จากด้านนอกเข้ามาด้านในเลยนะคะ
คนงานก็บอกว่าก็สะเก็ดไฟจากหม้อแปลงมันตกลงมาอีกแล้วมาโดนเศษกระดาษกับทินเนอร์เก่า
แล้วลมก็พัดมาอย่างแรงด้วยไฟก็เลยโหมลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
แต่สิ่งที่ไม่ทันตั้งตัวก็คือมันลามไปถึงหม้อแปลง
แล้วหม้อแปลงระเบิดตู้มแบบเมื่อกี้นี้อะค่ะไหม้หมดเลยคูหาทั้งสี่ห้องนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่ไฟฟ้ามาร่วมกันตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้ด้วย
เพราะดีนะคะไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเสียชีวิต
แต่เบื้องต้นความเสียหายประเมินอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าห้าล้านค่ะ น่ากลัวมาก โอ้โห
แต่ถ้าไฟสะเก็ดไฟตกบ่อยแบบนี้เนี่ยต้องมาดูกันหน่อยนะว่ามันจะแก้ไขยังไงได้บ้าง ใช่ฮะ